เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน

น้องผู้หญิงอายุสิบสามปีก็มีแฟนแต่เลิกไปแล้ว
ทีนี้แฟนเก่ากลับมารับบอกว่าจะพาไปหาเพื่อน

เอาเพื่อนมาข่มขืนแฟนของตนเอง

แล้วเสร็จปุ๊บโทรตามเพื่อนมาอีกสักสองสามคน

แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยข่มขู่ด้วย
เสร็จปุ๊บเอาไปส่งแล้วให้เงินเป็นการปลอบใจไป

เข้าไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ศูนย์เฉพาะกิจฉลามขาวบางแสนที่ชนบุรี
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาถูกแฟนเก่า
ตัวน้องเนี่ยอายุสิบสามแฟนเก่าผู้ชายเนี่ยอายุสิบสี่
แล้วก็มีพวกอีกสามคนข่มขืนจนสำเร็จความไคร้
แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เพื่อแบล็คเมย์ครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อค่ำของวันที่สองกรกฎาคม
แฟนเก่าเนี่ยที่เลิกกันไปเนี่ยมารับด้วยความที่ก็ยังคงเป็นเพื่อนกันก็ไปกับเขา
แล้วแฟนเก่าก็พาเธอไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ใกล้กับเขาสามมุก
คือในนัทอายุสามสิบปีแล้วก็มีหนุ่มพม่าอีกคนหนึ่งอายุสามสิบเหมือนกัน

เยอะแยะไปหมดเลยก็มาที่บ้านหลังนี้เป็นเบ็ดเสร็จเนี่ย
แฟนเก่าเนี่ยให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงรวมเป็นสามคน
ข่มขืนเธอโดยใช้กุญแจมือล็อกทั้งสองข้างแล้วก็ข่มขืนจนเสร็จแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ให้หนุ่มพม่าที่ตามมาคมคืนซ้ำอีกทีนึง
กระทั่งรุ่งเช้าก็พาเธอไปส่งที่บ้านพักแล้วบอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
แล้วก็ให้เงินสามพันบาทหมายถึงว่าเรียกเงินจากเธอนะเรียกเงินจากเธอสามพันบาท
แล้วก็ขู่จะเอาคลิปนี้ไปประจานในโซเชียลถ้าไปบอกใคร
เธอก็อับอายมากก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ก็เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
จากนั้นก็ติดต่อไปยังพ่อของน้องคนนี้แต่ว่า
สงสารไปอีกพ่อน้องเป็นใบ้ พูดจาไม่ได้
ก็เลยต้องประสานอาจารย์จากโรงเรียนโสดศึกษาที่รู้จักเรื่องของภาษามือ
แปลให้สื่อสารให้กับพ่อของเด็ก
แล้วก็พาน้องไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
แล้วก็พาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็นำหลักฐานไปดำเนินคดีกับแฟนเก่าและกลุ่มเพื่อนทั้งหมด

คือโอ้โหถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงตรวจสอบออกมาแล้วเนี่ย
ต้องดูนะคะว่ากฎหมายที่เลือกใช้เนี่ยจะใช้กับเยาวชนหรือว่ายังไงได้บ้าง

ของเมืองนอกเนี่ยต่อให้เป็นเด็กถ้าเกิดเขาตรวจสอบแล้ว
รู้ผิดชอบชั่วดีรู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปเนี่ย

เจตนาก็ชัดเจนนะลวงไปข่มขืน